แม่ห้องศร ปางอุ๋ง อ๋อดูสิ

คนเยอะไหมล่ะคนเยอะนะ

แน่นถ่ายรูปสวยก็ต้องไปทางภาคเหนือเนาะ

ก็พาไปเที่ยวหน่อยแล้วกันนะฮะที่

นอนพักสักคืนไหมที่ปางอุ๋ง
ชื่อทางการคือศูนย์โครงการ
พระราชดำริปางตองสอง

อำเภอแม่ห้องศรอากาศสดชื่นทีเดียว

สายหมอกยามเช้าไปกางเต้นนอนดู

ทัศนียภาพของป่าสนรอบอ่าง

ใครไปเขาบอกว่าโอ้โหประทับใจจังเลย
แต่ว่าอาจจะได้ภาพแบบคนเยอะหน่อยนะ

มีสายหมอกให้ได้ชมกันยามเช้าอากาศเย็น

กำลังสบาย น่าไปมาก น่าไปไหม น่าไปนะฮะ
ส่วนที่อีกจุดหนึ่งที่คนชอบไป

เป็นหมู่บ้านชาวจีนอยู่นาน

สถานที่ท่องเที่ยวอีกหนึ่งแห่งใกล้กับปางอุ๋งนะนักท่องเที่ยวก็ไปไปดูความสวยงามของหมู่บ้านที่นี่กันแหละนะไปชิมชาชิมอาหารจีนยูนานโอ้ยคนเยอะมากเลยก็ต้องจัด
ขณะที่ห้องพักเนี่ยเขาบอกว่าถ้าจะไปนะต้องจองนิดนึง ต้องจองล่วงหน้า
ตอนนี้เต็มหมดทุกห้องแล้ว เผลอๆเต็มไปถึงตอนนี้เต็มไปถึงปีใหม่แล้วนะคะ
เกียร์อะไรในการขึ้นเขาลงเขานะพี่เบิร์ต
เกียร์ต่ำนะอย่าไปเบรกแตะแตะแตะแตะนะครับ
เบรกแตกนะครับเกียร์ต่ำเท่านั้น
เพราะเข้าโค้งจนมึนนะกว่าจะถึงนะฮะ
พี่เคยไปทำข่าวจากเชียงใหม่ไปแม่ห้องศร
จากแม่ห้องศรมาเชียงใหม่โอ้โห เวียนหัว

เพราะทางมันคดเคี้ยวขึ้นลงขึ้นลงนะครับ เยอะ
ครับ ส่วนใครที่อ่าไม่ไม่ไหวที่จะขึ้นดอยขึ้นเขาขึ้นภูเนี่ยนะคะ
พาไปทะเลกันหน่อยนะคะใกล้ที่หาดบางแสนชนบุรีค่ะ

แน่นเหมือนกันเขาบอกว่าทะเลหน้าหนาวนี่มันสวยสวย
และน้ำก็ใสมากคุณนี่คุณก็เพิ่งกลับมาจากทะเลใช่ไหม

สวยจริงๆทะเลตอนนี้เนี่ยนะคะคนถึงไปแน่นกันแบบนี้เลยนะคะ
การจราจรติดขัดไปหมดละค่ะ
สินค้าอาหารต่างขายดิบขายดีนะ
เพราะว่าเขามีโครงการคนละครึ่งของรัฐบาลไง

นางออนอุมาสิทธิประเสริฐอายุห้าสิบปีแม่ค้าอาหารทะเลเนี่ยเขาบอกว่า
ขายดีมากนะไม่ว่าจะเป็นอาหารทะเลหรือว่าอาหารตามสั่ง

โครงการคนละครึ่งเนี่ยทำให้นักท่องเที่ยวประหยัดเงินได้
ก็เลยกล้ากินกล้าใช้กันมากขึ้น

การใช้เงินสะพัดขึ้นมาเนี่ยนะคะ อืม

บอกว่าคนละครึ่งเนี่ยใช้ได้ใช้ดีก็ทำกันยาวไป
ลองพิจารณาดูนะครับช่วยกันกระตุ้นเศรษฐกิจ